บรรยากาศพิธีอะไรนะคะแล้วก็ลำลึกถึงการจากไปของดาราสาวแตงโมนิดา
เผลอแป๊บเดียวครบหนึ่งปีแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่แจ๊กรีนก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมานะคะ
ทั้งที่ท่าเรือพิบูลสงครามเนี่ยค่ะ ก็เป็นจุดเกิดเหตุเนาะทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ
ซึ่งมีแฟนคลับพร้อมกับศิลปินดารามาร่วมมารวมตัวกันเนี่ยค่ะแล้วก็มีการเปิดภาพแตงโมที่ตัวแทนแฟนคลับบอกว่าเป็นภาพปริศนา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพปริศนานะคะแล้วก็เป็นภาพที่แตงโมใส่ชุดไทยสวยงามมากค่ะ ค่ะ
โดยเป็นภาพที่พี่ปาฟินาเล่ค่ะเจ้าของห้องเสื้อชื่อดังเนี่ยค่ะคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นคนอนุญาตให้แฟนคลับเอามาติดตั้งไว้ที่ท่าเรือค่ะ โดยด้านข้างก็จะมีบอร์ดนะคะ แล้วก็ให้แฟนคลับที่มาเนี่ยเขียนอะไรถึงแตงโมด้วย
และขนลุกไปกว่านั้นคุณผู้ชม เราได้รับการบอกเล่าจากคุณจิ๊บค่ะ ก็คือเป็นเนี่ยคนนี้คุณผู้ชมนะคะ เป็นตัวแทนของแฟนคลับ
พูดง่ายก็เป็นหัวหน้าแฟนคลับนี่แหละคนจัดงานทั้งหมดทั้งมวลบอกว่าเป็นภาพที่แตงโมมาเข้าฝันแล้วบอกว่าอยากให้ทำรูปนี้
ฟังแล้วอึ้งไหมล่ะเออโปรดใช้วิจารณญาณนะคะนี่เป็นความเชื่อของคุณจิ๊บเขาค่ะ
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะคะก็มีการร้องเพลงความทรงจำเมื่อวานได้ดูภาพบางส่วนไปแล้วเนาะ
ของพี่แอมเสาวลักษณ์นะคะ ก็เป็นช่วงที่แบบเศร้ามากจริงๆ เพราะบางคนร้องไห้ไปน้ำตาไหลไหลไปตามเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนคุณจิ๊บนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าแฟนคลับเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
อันนี้พี่ก็ไปสัมภาษณ์มาบอกว่าตอนนั้นน่ะคือเข้าฝัน
คือเขาจะจัดงานครบรอบแหละตอนแรกจะเป็นแบบล่องเรือ
แล้วก็คือในฝันนะนะแตงโมเขาก็มัดผมสวยงามมาบอกว่า
คือเขาไม่อยากให้ร่องเรือเขาอยากให้งานแบบนี้
อยากได้ภาพแบบนี้ เออ อันนี้เป็นความเชื่ออย่าไปทัวร์ลงเขานะคุณผู้ชม
ขณะที่ช่วงเย็นก็มีงานเช่นเดียวกันค่ะที่โบสถ์นะคะ
เมเทดิสรังสิตคลองสี่ค่ะเนี่ยค่ะ
จำได้ไหมตอนนั้นเราก็ไปทำข่าวบ่อยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะคะก็เป็นสถานที่เก็บอัฐิแตงโมนะคะ
ก็มีแฟนคลับรวมไปถึงแม่สิตางค่ะเนี่ยเน็ตไอดอลคนดังค่ะ
มารวมตัวกันจัดพิธีอะไรอย่างเรียบง่ายค่ะ
โดยการนำดอกกุหลาบสีชมพูมาวางไว้ที่หน้ารูปของแตงโมด้วยนะคะ
ก่อนที่ทุกคนจะรวมตัวกันร้องเพลงถวายนามัศกาลค่ะ
ลำลึกถึงแตงโมนิดาดาราสาวผู้เป็นที่รักยิ่งของแฟนๆตลอดไปค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศมันเป็นด้วยความคิดถึงนะ
ส่วนตัวพี่ก็ย้อนกลับไปถึงวันที่เกิดเรื่องราว

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะแตงโมอยู่ในใจเราเสมอจริงนะคะ
ได้เห็นความรักของแฟนคลับแบบนี้แล้วก็ชื่นใจเหมือนกันนะ